เวลาดีๆแบบนี้ครับวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สี่โมงถึง หกโมงเย็น
ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำรายการเบียร์สุวรรณิชสุภาวนิช
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ในวันเสาร์นะครับ จะเป็นศึกชิงเข็มขัด และก็ศึกกระชากเข็มขัด
มวยสามยกนะในวันเสาร์และส่วนวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับ
จะเป็นมวย ห้า ยก จะไม่มีการชิงเข็มขัด แต่จะเป็นมวย ห้า ยก
เพิ่มดีกรีความมันชกสองพักสองครับ
เพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเสาร์และอาทิตย์รูปแบบรายการจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ
วันเสาร์จะมีการชิงเข็มขัดมวย สาม ยก และวันอาทิตย์จะเป็นมวย ห้า ยกชกสองพัก
สองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยครับเอาละครับ
วันนี้นี่เป็นการชกกระชากเข็มขัดแชมป์นะครับในพิกัดน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม
เรามีเจ้าของแชมป์นะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ วสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างนะครับ
ฉายาอ่าอ่าไม่มีฉายานะ แล้วก็มันจะปะทะกับยุทธพรสุทนทนายความเป็นผู้ท้าชิงนะครับ
จากจังหวัดอำนาจเจริญ เพราะฉะนั้นวันนี้นี่เดือดแน่นอน
และยังมีอีกหนึ่งคู่นะที่มีนักชกจากสปปลาวนะครับในคู่ที่สามนะ

เอาละครับ เราไปพบรายชื่อนักชกในรายการวันนี้กันก่อนเลยครับ
อันนี้คู่แรกนะครับรามเทพเจอกับคมโกรี่มวยไทย

นักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้เป็นคู่มวยมันเลยนะ

ตอนนี้นักชกของเราพร้อมกันทางด้านหลังเวทีแล้ว

นักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์รามเทพสวาสนา
และคู่ต่อสู้เขาครับจากจังหวัดบุรีรัมย์เช่นเดียวกัน
ในมุมแดงคมโกลีมวยไทย
ยอดนักรักสจต้อยแปดริ้ว
กิโลกรัมจากจังหวัดบุรีรัมย์
และคู่ต่อสู้เขาจากจังหวัดอายุทยา
กล้องอายุทยาสเทพรัฐ
ยอดนักรักเจอกับก้องอายุทยา

ลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมน

และคู่ต่อสู้เขานักชกไทยจากจังหวัดระยอง
พลอยประแสแฟร์เท็กซ์
แต่คู่ต่อสู้ของเขานะครับพลอยประแสแฟร์เท็กซ์
วันนี้เจอกับนักชกจากสปปลาวลาวสตาร์

โดโดแดงเขาทราย
คู่นี้คู่มวยมันคู่มวยเดือดเลยครับ
และคู่ต่อสู้ของเขาจากจังหวัดสุโขทัยในมุมแดง
พยัคฆ์อินทรีเมืองกล้วยตาก

วันนี้เป็นศึกชกกระชากเข็มขัดแชมป์นะครับ
นี่คือผู้ท้าชิงเข็มขัดในวันนี้นะครับ
จากจังหวัดอำนาจเจริญยุทธพร สุทนทนายความ

สมศักดิ์ก่อสร้าง
วันนี้เจ้าของเข็มขัดแชมป์จากจังหวัดบุรีรัมย์วสินชัย

ถูกท้าชิงโดยยุทธพรสุทนทนายความนักชกจากจังหวัด
อำนาจเจริญ และลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญตัวแทนบริษัท Max World Sport จำกัด
มาพร้อมกับเข็มขัด สี่สิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งตอนนี้เป็นของวสินชัยครับ
ขอเรียนเชิญคุณเหมือนคิดแสนสุข เอาละครับคุณเหมือนคิด
มาพร้อมกับเข็มขัด สี่สิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นของวสินชัยสมศักดิ์
สร้าง วันนี้ยุทธพรสุทนทนายความจะมาท้าชิงเข็มขัดเส้นนี้ครับ
มาพร้อมกับเข็มขัด๔๙กิโลกรัมซึ่งตอนนี้เป็นของวัดสินชัยครับ
ใครจะเป็นแชมป์เชียร์แชมป์เชียร์ติดตามกัน
มาพร้อมกับเข็มขัด๔๙กิโลกรัมซึ่งตอนนี้เป็นของวัดสินชัยครับ
And now let's start our first fight, sixty-four kilogram weight division. คุณผู้ชมครับกลับ
เข้าสู่การถ่ายทอดสดสุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลกครับ
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง รายการ The Hero Champions Challenge และ
ตอนนี้มาเริ่มมวยคู่แรกของรายการพิกัดน้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัม

ครับศึกกระชากแชมป์ครับ วันนี้เป็นคิวป้องกันตำแหน่ง
แชมป์ในรุ่นพิกัด สี่สิบเก้า กิโลกรัม

มวยเดือดประจำรายการครับพยัคฆ์อินซีเมืองกล้วยตากครับ
นักชกจากจังหวัดสุโขทัยจะเปิดศึกดวลเดือดกับโดโดแดงเขาทรายนักชกจากอุตรดิตถ์
และยังมีพลอยประแสแฟร์เทคครับ
นักชกจากระยอง จะปะทะกับราวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมน
นักชกจากสปปลาวกล้องอายุทยาสเทพรัฐครับ
นักชกจากนครศรีอยุธยาครับ
จะดวนกับยอดนักรักสจต้อยแปดริ้ว
คมโกลี่มวยไทยครับ
ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับรามเทพสวาสนาครับ
นายสุรศักดิ์ดอกคำไอ้หนุ่มเมืองสองแควครับ
จากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับจากค่ายมวยสวาสนาครับ
ที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เขาจะมาปะทะกับ
คมโกลี่มวยไทยครับนายอาทิตย์โยลัม
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร
ฝากผลงานเอาไว้ครับค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ
เสมอหนึ่งชนะหนึ่งครับจากวอริเออร์มวยไทยครับ

คนที่ขึ้นไปถอดมงคลได้กับคมโกลี่มวยไทยนั่นก็คือเทรนเนอร์ขาววอริเออร์มวยไทยครับ
คมนี่เป็นประเภททนทายาทครับ
ผลจะออกมาแบบไหนและวันพรุ่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ จะเริ่มประเดิมครับ
โอ้โหรูปร่างสรีระต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยครับ
รามเทพเดินหน้าบูทันทีครับรามเทพ
พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ
พยายามจะวางด้วยขวาแล้วถีบด้วยซ้ายเอาเจอกำปั้นซ้ายครับของรามเทพ
พยายามตบด้วยฮุกซ้าย ไล่จี้เลยครับนี่ครับเล่นงานไปที่พับนอกเสียบด้วยวงใน
เอาละครับมีดีมาแจกมาแลกมาแถมเลยครับสำหรับรามเทพ โดยเฉพาะลูกเจาะยางครับ
พยายามจะบดพยายามจะเบียดตั้งแต่ต้นยกที่หนึ่งเลยครับ วางด้วยแข้งซ้าย โอ้โหทิ้งด้วยศอกขวาครับ
รามเทพ ล็อกในพยายามจะกดคอลงมาครับรามเทพ

เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินต้อนเข้าหา
จิ้มซ้ายแล้วลงล่างครับอีกทีครับ
ยิ้มแก้เขินเลยครับธนคม

พยายามจะเจาะยางคว่างกระจกครับ

เล่นงานบริเวณพับนอกพับใน

ขวางเอาไว้กดเอาไว้แล้วตีด้วยซ้ายพูดไม่
ขาดคำครับแจกของดีทันทีครับ ผมนั้นเคยปะปะทะมาแล้วนะครับเพชรนำชัยสิทธิผู้พันออสครับเคยเสมอกันมาอย่างดุเดือดแล้วครับ ปัจจุบันนี้เพชรนำชัย

นี่ครับจังหวะตัดล่างของคม

พยายามจะโหนตัวขึ้นไปแต่ไม่พ้นครับเอาละครับ
ผมเริ่มจะขยันออกอาวุธมากขึ้นปักด้วยศอกซ้ายก่อนครับรามเทพ

วงในนี่มาเลยครับคมไม่กลัวอยู่แล้วครับ
ล็อกในขวางหน้าแล้วเสียบด้วยซ้ายเลยครับคม
โอ้โหดูครับจังหวะขวางหน้าของแกเสียบด้วยขวา
ซึ่งมีเมียนดาปีศาจแดงและอีกมากมายหลายคนครับ
พยายามจะขยับเข้าหาแล้วครับรามเทพ
กระโดดเตะเจอศอกซ้ายของคม
เอาละครับอย่างนี้สนุกเลยครับ

เดินหน้าลุยต่อแล้วครับรามเทพ

ผมโอ้โหโดนล่างอีกแล้วครับนี่แหละครับ
โดนทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ผมพยายามจะทิ้ง
ด้วยศอกล็อกในกดลงมางัดด้วยศอกขวา
ที่ อืมเอาละครับจังหวะขวางหน้าแล้วเสีย
ด้วยเขาขวาของคม ขวางได้แล้วครับ
ขวางอยู่เลยครับคมขวางแล้วนี่ครับ แข้ง
ซ้าย ปานเทพต้องถอดตัวออกมาแล้วครับ
วงในกับวงนอกเลยครับจิ้มด้วยมา
ขวาเติมด้วยซ้าย โอ้โหต่างฝ่าย

คอยเสริม กดแขนไว้คมอุ้ยครับ
ซ้ายมา ขยับมาเสียบซ้ายเสียหลัก
ล้มไปครับหมดยกที่หนึ่งครับ The Hero.
Champion Challenge เอาละครับกลับมาติดตามกันต่อครับ
ผู้ชมครับ คู่เปิดหัวของรายการ
Hero Champion Challenge ครับในรุ่นพิกัด
หกสิบสี่กิโลกรัม รุ่นใหญ่ใจ
ต้องนิ่งเลยครับคมโกรี่มวยไทยครับ
ชกจากจังหวัดบุรีลำ กับทางด้านราม

ต้นๆนั้นรามเทพเดินหน้าเล่น

สับสอก มีศอกซ้ายคอยเสริม

ที่สองครับ ลุยทัน
ทีแล้วครับโอ้มาแล้ว
ครับของถนัดครับ ของ

รามเทพ

มาไม่หนีเลยครับปักศอกซ้ายปักศอกขวาเลยครับรามเทพ

ซ้ายสวนล็อกในขวางหน้าเสียบด้วยซ้ายปักด้วยศอกซ้าย โอ้ย แม่
ยายามจะเด้งตัวขึ้นมาเอาเลยครับเสียหลักอย่างเดียวครับไม่เป็นไร กรรมการอืม
ให้โอกาสอยู่ครับลุกขึ้นมาเร็ว ตั้งไว้

เอาละครับเอาคืนบ้างแล้วครับ
รามเทพผมล็อกในเสียบโอ้แกลาก

อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
นี่ครับเน้นที่ศอกเลยครับพยายามจะแก้ทางมวยเข่าครับ
เข็นแทงซ้าย รามเทพค้ำไว้
จิ้มด้วยหมัดขวาเอาหลวมเองครับ

เออขยับเข้ามาพยายามจะปักศอกซ้ายคมล็อกในเด้งด้วยเข่าขวา
ลากมาเสียบด้วยเขาซ้ายเสียบด้วยเขาขวา

โอ้โหดูครับใครดีใครอยู่เลยครับ
โดนท้องมีอากับอาการครับ
แต่ว่ายังถอดหัวออกมาฟันศอกโต้คืน
ไม่มียอมเลยครับถึงแม้ว่าวงในอาจจะเป็นรอง
จิ้มลำตัวอีกทีครับคมเติมด้วยศอก

มาอีกแล้วครับวงในแทงด้วยซ้าย
เหน็บเข่าเลยครับคม
โดนนะครับแต่ไม่ทิ้งตัว
ลากออกมาวางแข้งซ้าย

จิ้มลำตัวโอ้ยโดนเข่าไม่ว่าครับ
แต่เจอหมัดครับล่วงเลยครับ
โอ้โหโดนกำปั้นซ้ายครับ
ปั้นทะลวงไส้ครับโอ้โ หเสีย นับจนได้ครับ โอ้ โห

ไล่ต้อนเลยครับพยายามจะคว้าโอกาสทองให้ได้

โอ้พอเสียนับมีกับอาการครับเห็นเลยครับ
โอ้จุดโฟกัสของทางด้านคมครับเล่นงานไปที่หน้าท้องครับ
โอ้โหเห็นบ่อเห็นช่องสบช่องแบบนี้ก็เข้าทางครับ
จิ้มลำตัวโดนไปหนึ่งนับครับ
ก่อนที่จะมาอาศัยลูกถีบครับ
โอ้โห จังหวะจุกๆแบบนี้เจอถีบยัดเข้ามาเนี่ยไม่ไหวนะครับ

วงในนี่ตอกมาก่อนนะครับ
โอ้โห ล้มทั้งยืนแต่ว่าตัวเองนี่เด้งขึ้นมากรรมการนี่ให้โอกาสครับ
ลูกนี้ไม่น่าจะลุกครับดูครับโอ้โหแต่หัวจิตหัวใจของแกนี่เกินร้อยแหละครับ
ลุกขึ้นมาแล้วสวนด้วยศอกขวาเหมือนกัน
พยายามจะสวนด้วยเข่าและปักด้วยศอกแรกครับ
รามเทพ โดนท้องเยอะนะครับ
โดนลำตัวแล้วนี่ครับจังหวะสุดท้ายครับถีบด้วยซ้าย
ถีบยัดเข้ามาครับโอ้ตับไตไส้พุงเนี่ยเคลื่อนไปหมดแล้วครับ
ดูครับถีบจิกนะครับโอ้ก่อนหน้านี้นี่โดนนับนะครับ
โอ้แต่ก่อนที่จะโดนถีบก็เจอหมัดซ้ายทุบเข้ามา
เอาละครับไปบนเวทีลุ้นรางวัลกันครับ

Challenge และตอนนี้เข้ามาถึงมวยคู่ที่สองของรายการพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม Alright, ladies and gentlemen.

Province twenty-one years of age training at สจต้อยแปดริ้ว.
นักรักสจต้อยแปดริ้ว
นักรักสจต้อยแปดริ้ว
ซ้ายมรณะก้องอายุทยา
สเทพรัตน์
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมครับทางด้านยอดนักรัก
ชกจากอำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำครับ
ชื่อจริงชื่อนายพักขพลชิดลำ
ปัจจุบันในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร
สังกัดค่ายมวยสจต้อยแปดริ้วครับ
ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ
กล้องอายุทยาสเทพรัฐกับนายอนุชิตศรีมาลา
จากอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวัย ยี่สิบ ปี

จากเดิมเนี่ยชื่อเดิมก็คือเกียรติกล้องอยุธยาสอเทพรัฐมวยไทย

เดี๋ยวดูครับว่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จหรือไม่

แล้วก็ล่าสุดมาแพ้น็อกให้กับฟ้าสถานพบสบางคลุเอาไว้ครับ
สังกัดค่ายมวยสอเทพรัฐมวยไทยครับ

ต้องบอกว่าเป็นมวยที่จับจังหวะระวางแข้งได้ดีเลยครับ
แต่วันนี้นี่เจอระดับเดียวกันนี่
น่าจะสนุกเลยครับเพราะยอดนักรักนี่ก็ประเภทจัดจ้านด้วยกันครับ
ประเภทหนักแรงครับยอดนักรักแล้วก็ยอดนักรบ
ครับสรีระรูปร่างครับได้ลอยกว่าชัดเจนนะครับ
แต่ว่าความหนาอยู่ที่เจ้ายอดนักรักครับ
ไฟต์ก่อนนี้คู่แฝดของเขาครับยอดนักรบนั้น แลกเดือดกับอภิเดช
กอดิศรชนิดที่ต้องบอกว่าสุดมันเลยครับ
บรรยายกันเสียงแหบเสียงแห้งเลยครับ มุมน้ำเงินครับ
หนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชครับ ส่วนทางด้านมุมแดงครับ
น้องทรังครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าค่ายมวยหนุ่มนะครับ
รูปหล่อเลยทีเดียว หัวหน้าค่ายมวยของเจ้ากล้องอ
เอาละครับ ซ้ายกับขวาครับคู่นี้ อยุธยา
กับบุรีรำไม่ค่อยได้เห็นนักชก
จากพระนครศรีอยุธยาเท่าไหร่ครับพี่อ้นครับ

นอกจากแฝดอยุธยาแหละครับ
โอ้โหคนนั้นนี่การันตีเลยครับ

แต่ก็ไม่ใช่พักและฟิตซ้อมที่อายุทยานะครับ
พักและฟิตซ้อมอยู่ที่สระบุรีครับ

แค่งซ้ายที่ผมบอกว่าจัดจ้านของกล้องอายุทยาครับ

ขยับมาเดินมาเรื่อยกับปั้นซ้าย
ไฟล์นี้นี่ได้ข่าวว่าไปแอบซุ่มครับ

วันนี้นี่ดูสรีระร่างกายแล้ว

โอ้มาเป็นชุดเลยครับทางด้านกล้องอายุทยา

ยอดนักรักนั้นมีดีที่หมัดแล้วครับ
กวาดล่างครับนี่ครับเล่นงานไปที่พับใน

โอ้ปรีเข้าใส่แบบนี้ครับก้องอยุธยา
น่าจะไปสร้างความมั่นใจมาแล้วเลยครับ
เพราะก่อนหน้านี้สองไฟล์นี่แพ้น็อก
ยกสองกับยกที่หนึ่งครับ

ล็อกในพยายามจะเด้งด้วยเขาซ้ายเลยครับ
ด้านยอดนักรักก็ยังไม่รีบครับ
ขยับมาค้ำไว้วงในล็อกตี
สายผ่านตลอดแล้วครับกล้องอยุธยา

แล้วก็วงในนั้นมีเข่าซ้ายที่หนักหน่วงรุนแรงครับ

ยอดรักพยายามจะกดแขนครับไม่ให้ขึ้นคอ
การชัยนาธานวิเศษแยกออกมา

กองยุธยาเล่นงานฐานล่างก่อน

โอ้เริ่มหัวร้อนแล้วครับช่วงปลายยก

ของดีของยอดนักรักเขาล่ะครับ

ฮุกซ้ายของยอดนักรักนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
กองอยุธยาประมาทไม่ได้แล้วครับ
จะฟันศอกเมื่อกี้ครับ เอาละครับเข้าใน กรรมการแยกมาก่อนครับหมดยกที่
พรุ่งนี้เป็นนัดปฐมฤกษ์ในการเปลี่ยนถ่ายแบบใหม่ครับจากสามยกเป็นห้ายกเฉพาะวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมครับ
เพิ่มอรรถรสถึงความมันมากขึ้น
พยายามจะขึ้นคอแต่ยอดนักรักนั้นไม่ยอมเลยครับ
กันแขนไว้อยู่กดลงมายังทำอะไรกันไม่ถนัด
เอาละครับกรรมการแยกออกมา

ตามสไตล์มาแล้วเหลี่ยมครับโอ้จังหวะบินตีครับ
ของทางด้านกล้องอายุทยาครับเจอเหลี่ยม
ครับดึงก่อได้ตีซ้าย
กดตีซ้ายอีกที โอ้โหรู้เลยครับว่า
กล้องอายุทยานั้นบินจะตีด้วยเข่าซ้าย
ยอดนักรักนั้นรอจังหวะนี้ตัดล่างเลยครับ
วางขวา โอ้โหศอกขวามาอีกแล้วครับตีซ้ายอีกที
ล็อกคอเคลียร์ล่าง เอาละครับแยกก่อนครับแยกก่อน
เกมเริ่มจะเดือดมากขึ้นเตะซ้ายต่อยซ้ายมา
แล้วตะคุบใน ตีก่อนแล้วครับยอดนักรัก
ซ้ายของยอดนักรักเริ่มแสดงพิษสงบ้างแล้วครับ
ก้องอยุธยาโอ้โหต่อยซ้ายแม่นจริงๆครับ
นี่ครับเตะซ้ายและเข้าในล็อกเด้งตี
ยอดนักรักพยายามจะกดแขนเอาคืนครับด้วยเข่าซ้าย

ไม่มีใครยอมใครแล้วครับหมัดซ้ายของก้องอายุทยา
เจอแข้งขวาจังหวะล็อกใน
ยอดนักรักพยายามจะลัดล่างนะครับ
หุบหมัดหนึ่งสองล็อกใน

กดลงมาพยายามจะ หาช่องหาจังหวะหา เหลี่ยมเพื่อจะเสียบเลยครับ
แต่เจอหมัดของยอดนักรักเข้าไป
เอาละครับโดนบวกซ้ายครับผลักออกมาทิ้งด้วยศอก
กองยุธยาของนายเขี่ยล่างและนี่ครับทิ้งเลยครับ
โอ้เอาคืนได้บ้างครับก้องอายุทยา
ยอดนักรักดับเครื่องชนแล้วครับ
พยายามจะเปิดเกมเข้าหา ล็อกในเหน็บด้วยเขาซ้าย
ครับกรรมการแยกมากลางเวทีอีกครั้ง
ปักด้วยศอกซ้ายขวางไว้ ขวางกดตีได้ไหม
ยัดไส้เลยครับอ้าวแต่ก้องอยุธยายังคืน
เด้งด้วยเขาซ้ายของกล้องอยุธยาทำได้จะแจ้งหนักหน่วงนะครับ
ยอดนักรักวางแข้งขวาวางแข้งขวาวืดเจอลงโทษด้วยแข้งซ้าย

โอ้พยายามจะเน้นที่ศอกขวาแล้วครับยอดนักรัก กรรมการ
ยกที่สองนั้นเริ่มที่จะทำเกมของตัวเองได้บ้างแหละครับ
ในขณะที่กล้องอยุธยานั้นอาศัยจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายที่รุนแรงนะครับ
ดูภาพช้าครับ นี่ครับกดไว้ตีซ้ายแต่เจอเหลี่ยมของทางด้านยอดนักรักเข้าไป
เดลาพยายามจะขวางหน้าแล้วฟันด้วยศอกขวาครับ นี่ครับจิ้มแรกกันเลยครับ
แต่ต้องระวังนะครับหมัดของทางด้านยอดนักรัก พยายามสาดซ้ายและตะคุบครับ
ตามสูตรแล้วครับ เอาละครับสามนาทีสุดท้ายครับ
คู่ที่สองของรายการในรุ่นพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัม ใครยืนเลยวัด
ใครยืนระยะดีกว่าครับใครมั่นคงกว่ามาพิสูจน์ครับ
สามนาทีที่เหลือ พยายามจะเตะซ้ายต่อยซ้ายตามสไตล์เลยครับ
ก้องอยุธยาล็อกใน กดไว้ ตีกันไม่ได้ครับ
ขยับมา โอ้ ย ลัดไก่ต่อยเลยครับ เอาเดินมาบวกหมัดขวาโอ้ ย อือหือ
แดงตีด้วยเขาซ้าย ตั้งไว้ครับ กดแขนอยู่เลยครับ

ยายามจะรัดเอวครับแต่ทางด้านกล้องอยุธยาก็พยายามจะโต้ยกขึ้นมา

จังหวะวางแข้งซ้ายของก้องอยุธยาแกเตะทั้งแข้งเลยครับ

ยังตีกันไม่ถนัดกรรมการต้องแยกออกมา

ครับของในได้ตีด้วยซ้าย
กองยุธยาต้องหาจังหวะโต้ครับตีด้วยขวาคื
เอาละครับ คู่นี้ ซ้ายยาวอีกแล้ว

อย่างนี้นี่เสียหายเลยครับก้องอยุธยา
จะเดินหน้าโอ้โหขวาอีกแล้วครับ
แม่ยกนี้มาใช้แข้งขวา
แล้วเตะเสียงดังฟังชัดซะด้วยครับ

เจอลั่นล่างนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ

ก้องอยุธยาขยับเข้าหา

ล็อกในขยับหักเหลี่ยมตี

กล้องอยุธยาพยายามจะคืนในช่วงปลายยกครับ

ล็อกในกล้องอยุธยากดไว้

ไม่มีใครทำอะไรกันถนัด หมัดหนึ่งสองก้องอยุธยาตี ลัดเอวเอาไว้ครับตีอีกทีแม่พยายามจะยกเลยครับ ต้องบอกว่าในช่วงเฮือกสุดท้ายของทั้งคู่ ก้องอยุธยายังเป็น

ก่อนของทางด้านยอดนักรัก เจอซ้ายสวน เก็บได้ครับต่างฝ่ายต่างเก็บได้ แม่พยายามจะถีบครับ เอาละครับ กรรมการเบรกเกมเตือนไปที่ยอดนักรักครับ
เอาละครับโดนเตือนเจอศอก
ตีด้วยซ้ายยอดนักรักเด้งตีเด้งตี
โอ้จังหวะล็อกในของแกจับได้ดีครับยอดนักรัก
เอาละครับ ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
คู่ที่สองของรายการในรุ่นพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัม
ระหว่างทางด้านกล้องอายุทยาสเทพรัฐครับ
นักชกจากพระนครศรีอยุธยาเจอกับยอดนักรัก
สจต้อยแปดริ้วจากจังหวัดบุรีรำครับ
ดูครับน่ารักไก่ต่อยซ้ายครับแล้วบวกด้วยศอกเจอฮุกซ้ายของยอดนัก
แล้วนี่ครับวางแข้งขวานี่
ดังสนั่นไปหมดครับ แต่สองยกที่ผ่าน
เตะซ้ายก่อนนะครับแล้วตัวเองเสียหลัก

โอ้เสียเหลี่ยมเสียทรงครับยังดีที่ยอดนักรักนี่เสียหลักล้มลงไปเหมือนกัน
ดูครับเตะขวาเปรี้ยเข้ามาครับ
ด้านกล้องอายุทยาพยายามจะคืนโต้ด้วยหมัด
เดือดมันๆแบบนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนกับรางวัล The Hero Prize.
ชกทั้งคู่ได้ไปคนละเก้าสิบองศาได้
รางวัลฮีโร่ไปคนละ ห้าพัน บาท Alright, ladies and gentlemen, after three rounds.

ทุกคนสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดี
และตอนนี้เราไปต่อไปกับการต่อไป Thailand versus Laos
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดสุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลก
และตอนนี้มาถึงมวยคู่ที่ สาม ของรายการครับ
นักชกไทยเจอกับนักชกจากสปปลาว พิกัดน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม
จากบลูคอร์เนอร์
ค่ายแสนสุขยิม in Chonburi.
สิบเจ็ด years of age and hold record of twenty-one fight with sixteen victories.

ลาวสตาร์ ปุ๋ยโฟร์แมน

ยโฟร์แมน

Out the red corner สิบห้า.

Let's hear it for ขุน

เฟอร์เท็กซ์
The Hero.
ฮีโร่

แชมเปี้ยน

พลอยประแส
เราเดินทาง

พลอยประแสแฟร์แท็กครับจากระยองจอมฝีมือ
จะเจอกับจอมบูครับลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมน
นักชกจากสปลาวครับสี่สิบห้ากิโลกรัม

คู่ที่หนึ่งจบลงด้วยผลการน็อก

มาตามต่อในคู่ที่สามของรายการครับ
นักชกไทยประทะกับนักชกจากสปปลาวครับ
ลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนครับ
หรือว่านายกายศักดิ์ศรีสะอาดครับ
วัย สิบเจ็ด ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร

ชกที่นี่สองครั้งแพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับ
จากค่ายแสนสุขยิม
วันนี้เขาจะมาเจอกับนักชกจากสังกัดค่ายใหญ่เลยครับ

นายฐานวัฒนากุลครับ
จากอำเภอแกลงจังหวัดระยอง

ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตร

รูปร่างสรีระใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้
ผลผลิตของค่ายแฟร์แท็กนั้น
ต้องบอกว่าคุณภาพเกินร้อยแหละครับ
ชื่อเสียงนี่การันตีมาหลายสิบปีแล้วครับ

มิตรใหม่สรุ่งนครครับ
แล้วยังมีกองเชียร์มาอีกมากมายครับ

ต้องบอกว่าสองค่ายนี้เป็นสองค่าย
ที่อยู่ที่พัทยาชนบุรีเหมือนกันครับ

เมืองพัทยาครับของสองค่ายมวย
ประเภทบูสู้ทรดโดดดันครับ
โอ้โหคู่นี้มาถึงก็เดินหน้าเข้าใส่กันทันทีครับ
ลาวสตาร์นั้นประเภทบูสู้ทรหดครับแต่วันนี้ดูครับพลอยประแสแกไม่หนีเลยครับ
โอ้โหทิ้งด้วยหมัดขวาเจอหมัดขวาสวน
พยายามวางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนโอ้โหคนละดอกคนละทีเลยครับ
จังหวะเกี่ยวและเททิ้งของลาวสตาร์
ครับเสียหลักล้มลงไปสองครั้งครับ
ระแสตบด้วยฮุกซ้ายตบด้วยซ้ายแล้วลงล่าง

เลยครับคู่นี้ดูครับแม่หัวนี่แทบจะชนกันอยู่แล้วครับ

เล่นงานบริเวณลำตัวคุณทีผมทีเลยครับ

นี่ครับล้วงซ้ายอัดเข้ามาเอ้าก่อนกระแสหมัดหนึ่งสอง

ดูครับคู่นี้ แม่รุ่นเล็กแต่เข็ดฟันจริงๆครับ
เผ็ดจริงครับดูครับเล็กพริกขี้หนูครับ

ปล่อยกระแสถีบซ้ายไว้ขยับเข้ามา
อาวุธนี่แทบจะเหมือนกันครับอยู่ที่หัวใจของทั้งคู่แล้วครับ

แทงซ้ายวัดระยะเข้ามาเกี่ยวได้พยายามจะเขี่ยล่างไม่ลงแต่เติมได้อยู่ครับ
โอ้โหออกอาวุธกันคล่องจริงครับคู่นี้
เอาละครับลาวสตาร์ทิ้งด้วยฮุกซ้าย
พลอยประแสพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาลาวสตาร์เล่นงานบริเวณลำตัวด้วยฮุก
มาอีกแล้วครับหมัดขวามือลำตัวเจอหมัดขวาสวน
โอ้โหดูครับนี่ครับไปกดกันมาจากไหนศอกซ้ายศอกขวาปักด้วยศอกโต้คืน ถามเอาไว้ครับตบด้วยฮุกซ้ายกำแพงแสนจิ้มด้วยหมัดขวา ดูครับหมัดต่อหมัดแล้วครับตอนนี้ นึกว่ามวยสากลอาชีพครับ โอ้โห

เลยครับลาวสตาร์ กดคอเอาไว้ครับแล้วโหนแม่
เกือบจะเสียหลักหลักล้มครับดรนาคินคำศรีแยกเลย

เล่นงานบริเวณลำตัวลำตัวอีกแล้วครับพลอยประแสสวนด้วยหมัดขวาบริเวณใบหน้า
มาอีกแล้วครับหมัดขวาของพลอยประแสเจอแข้งขวาของลาวสตาร์

โอ้โห หมดยกที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมมาสัมผัสกับความมันความสนุกกันอีกครั้งครับ

ต้องบอกว่าประเภทเล็กพลิกขี้หนูจริงๆครับ

โอ้โหแลกกันตลอดสามนาทีครับ
ยกแรกอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับว่าแรงปลายใครจะมั่นคงกว่ากันครับ
เพราะไม่มีการอดออมกำลังไว้เลยครับ

แต่ความจัดจ้านนี่เกินร้อยครับ
ดูครับศอกขวาพรแสนโต้คืน

นี่ครับศอกซ้ายทัดเข้ามาครับพลอยประแส

โอ้โห นี่คือน่าจะเป็นคู่มวยเดือดของวันนี้อีกหนึ่งคู่เลยครับ
โอ้โหพยายามจะปักศอกขวาและหมัดขวาสวนแล้วครับคอยประแส
ตาเอาละครับขามไว้

เอามาครับทีต่อทีตบซ้ายเติมขวาล้วงลำตัว

โอ้โหอยู่ที่หัวจิตหัวใจเลยครับ

มาวางแข้งขวาพยายามจะตั้งกำแพงคาไว้
แล้วล็อกในครับพลอยประแส

โอ้โหทีเด็ดของลาวสตาร์หรือเปล่าครับจังหวะล็อกล่าง
ครับพลอยประแสปักศอกนำเข้ามาก่อนทำไว้เจอลงล่าง

โอ้สปีดการออกอาวุธของลาวสตาร์นี่ไว้ใจได้เลยครับ
ศอกขวามาอีกแล้วครับระวังศอกโดนเข่าระวังเข่านี่แกมีล่าง
โอ้แล้วมีหมัดมีอะไรเสริมตลอดเลยครับลาวสตาร์
แล้ววางด้วยแข้งเอ้าโดนแล้วครับ
ตอนนี้ยืนนิ่งไม่ได้ครับพลอยประแส โอ้หยุดอย่างนี้นี่
ตัวแข็งอย่างนี้นี่เข้าทางของลาวสตาร์เลยครับ
แล้วลงล่างระวังล่างนี่

นี่ครับแม่หลอกจะเตะล่างแกขึ้นบนเฉยเลยครับ

โอ้โหเอาจนได้ครับ
เอาจนได้แม่แต่ตอนนี้กรรมการให้เข้ามุมก่อนครับ
โอ้โหขามีปัญหาครับทางด้านพลอยประแส
โอ้โหแลกไปแลกมานี่นี่เลยครับ
ได้มาหนึ่งนับแล้วครับลุยต่อ

ทิ้งด้วยหมัดขวาลาวสตาร์เล่นงานฐานล่าง

นักชกจากอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ถีบซ้าย เข้าในแล้วครับ
เสียบโอ้ยสะดุ้งเหมือนกันครับ
โดนเข่าครับลาวสตาร์ โอ้ยเอาละครับ
อะไรที่ว่าแน่ไม่มีแน่แน่นอนครับ

สตาร์ทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นเล่นงานฐานล่าง

ไหลทะลัก บริเวณจมูกของพลอยประแสครับ
คู่นี้นี่ร่างกายต้องการปะทะของจริงเลยครับ

ฟันด้วยศอกได้ไหมเอากดแล้วแทงขวา

หลวมออกมาโอ้ยล้วงลำตัว

ครับตบซ้ายแล้วลงล่าง
เดินหน้ามาอีกแล้วครับเกี่ยวได้โหนเลยครับ
โอ้แล้วพยายามจะกดคอไว้ครับพลอยประแส

แล้วดูครับจังหวะตวัดก้านคอของลาวสตาร์

ก้อยประแสพยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วกดลงมา
กดมาเสียบยังไม่ถนัดครับ

ลาวสตาร์เสยอัปเปอร์คัตลงล่าง

ล้วงลำตัว ล้วงลำตัว
โอ้โหกล้าอาวุธจริงครับลาวสตาร์

ลาวสตาร์พยายามจะเร่งเกมเลยครับถีบซ้ายไว ต่อยกระแส โอ้เร่งมาตั้งแต่ยกแรกเลยครับดูครับ
โอ้แล้วทั้งคู่ก็ไม่มีแผ่วเลยนะครับ วันนี้ดูครับค้ำไว้โอ้โหเจอก่อนครับ
เอาปักด้วยศอกแรก วางด้วยแข้งขวา พยายามจะงัดศอกมาเป็นตัวช่วยตัวเสริมแล้วครับ
แต่ลาวสตาร์แกไม่สนเลยครับ ลงล่างอีกแล้วครับระวังบนลงล่างระวังล่างนี่มีบนสลับตลอดครับ
กดแขนไม่ดีเจอศอกเลยครับพลอยประแสฟันเข้าซ้ำมาอีกที แยกก่อนครับแยกก่อน
วางแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วโต้คืน ฟันซ้ำ
ด้วยหมัดขวาแล้วก็ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ

คู่ที่สามของรายการครับ
นักชกไทยเจอกับนักชกจากสปปลาว
โอ้โหดุเดือดเลือดพลาดจริงครับ

ด้านลาวสตาร์แล้วหวด
จนเลือดกำเดาของทางด้านนักชกจากระยองครับทะลักเลยครับ
นี่ครับแข้งขวาลงล่างค้ำไว้

จอมดีเดือดเลยครับลาวสตาร์ส่วนทางด้านพลอยประแสครับ

โอ้โหเอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังคำตัดสินพร้อมกับลุ้นเงินรางวัลกันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
นักชกทั้งคู่นะครับในมุมน้ำเงินได้ไป ร้อยสามสิบ องศา และ ในมุมแดงได้ ร้อยยี่ สิบ องศา Champion Challenge
ปุ๋ยโฟร์แมน
เอาละครับคุณผู้ชมครับประชาสัมพันธ์กันเช่นเคยนะครับ
จะเป็นมวยห้ายกชกสองพักสองนะ

คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดสุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลก
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่องสาม
และตอนนี้ครับมาถึงคู่มวยจอมเดือด

เพราะฉะนั้นห้ามพลาดทั้งสองคู่นี้เลยนะครับ Alright.

อุตรดิตถ์ Province. Let's hear it for Dodo แดงเขาทราย And his opponent, a Thai warrior fighting out the red corner. He representing Sukhothai Province, twenty-nine years of age.

มานั้น แม้ว่าจะเป็นมวยรุ่นเล็กนะครับ แต่ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับสามย
คว้ารางวัลซุปเปอร์ไปคลองครับ

สุโขทัยจะเจอกับโดโดแดงเขา
สายจากอุตรดิตถ์ครับ ห้าสิบหก กิโลกรัม บอกว่า

อุตรดิตถ์ นักชกจาก

ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ

นะครับมวยรอบมาแล้วครับ

โดโด วันนี้เขา

คู่นี้ ธนพยัคฆ์อินทรีหรือนาย

ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับ

ตากครับต้องบอกว่า

รูปแบบใหม่จากมวยไทย

สุดมัน สไตล์แม็กซ์ครับ

ป้องกันตำแหน่งแชมป์เช่นเคย ใน

มาอีกครั้งครับ มา

อีกครั้งครับ ครับ

โดโด แล้วก็ลีลาการ
ต่อยก็ไม่เคยเอาเปรียบใครครับ
เดินหน้า

โดโด ประเภทรถถังเกียร์เดียวครับ

โดโดขยับมาฟันด้วยศอกขวาทันทีเลยครับพยัคฆ์อินทรี
ของดีของพยักอินซีเลยครับ
หมัดกับศอกนี่อันตรายครับแต่โดโด้นั้นเข่าในโดยเฉพาะเข่ายัดไส้เลยครับ
โอ้โหยกขวาแล้วแทงซ้ายครับ
ล่าสุดนี่บาดแผลยังติดตาตึงใจอยู่เลยครับโดนพิษศอกของเพชรเดชาเข้าไป
โอ้วันนั้นที่ต้องบอกว่าเกมนั้นทำท่าจัดดีครับพยัคฆ์อินทรี
พลาดไปเจอจูบศอกร่วงซะก่อนครับ
นี่ครับใต้ตาขวายังเป็นรอยอยู่เลยนะครับ เอาละครับ
โดโดจิ้มลำตัวมาด้วยหมัดหนึ่งสองเจอซ้ายหน้าของพยัคฆ์อินซี
ต้องบอกว่าที่ระลึกของยอดนักสู้เลยครับ
ขยับเข้ามา พยายามจะขวางหน้าไว้ครับโดโด
พยายามซีวนออกมาครับ โดโดเดินชนอย่างเดียวครับ
ดูครับตัวเล็กชนตัวใหญ่ครับ เด้งด้วยเขาขวา
วงในมาแล้วครับจอมยัดไส้เมืองกรุงเก่าครับ
อาชีพที่ตัวเองถนัดแล้วครับโดโด
ยายามจะเบียดวางซ้ายโอ้โหเจอเข้าซ้ายสวนเลยครับ

โดโดเบียดเข้าหา

จะตั้งกำแพงไว้จิ้มลำตัวทันทีเลยครับโดโดเอาเจอซ้ายหน้า
เกี่ยวได้พยายามจะเข็นไม่ลงครับ

ยามทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโอ้โหพยัคฆ์อินทรีสวนด้วยเข่าซ้าย
ล็อกในหมุนเหลี่ยมเหน็บไปเรื่อยครับโดโด
ร่างกายนี่แกแกร่งอยู่แล้วนะครับเจ้าโดโด
อินซีเน้นเกมรับอยู่นะครับ
พยายามจะออกจังหวะสอง ถีบสกัดไว้
โดโดขยับมาเอาค้ำไว้ก่อนครับพยัคฆ์อินทรี พยายามจะตบ

เสียบด้วยซ้าย เกี่ยวได้ทุบลำตัวเอาเสียบซ้าย

เตือนไปที่ทางด้านพยักอินซีครับ

ที่นี่ตั้งรับนั้นไม่เป็นผลดีแล้วครับ

เพชรอินทรีก็ไม่หนีแล้วหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับนำท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อ
ครับ คู่เดือดของรายการครับพยัคฆ์อินทรีเมืองกล้วยตาก
นักชกจากสุโขทัยรุ่นพี่ในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
กับโดโดแดงเขาทรายนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์ในวัย ยี่สิบสอง ปี
นี่ครับทิ้งศอกขวานำเข้ามาก่อนครับ

อาวุธมวยไม่ได้เป็นรองกันเลยครับแต่ว่า
ด้านเพชรซีไปโดนเตือนครับในช่วงปลายยก

โดโดหัวซ้ายเกี่ยวได้คว่ำทิ้งเลยครับ

โดโดนั้นประเภทไม่มีเกียร์ถอยหลังอยู่แล้วครับ
แม้ว่าจะไม่หนีแต่ก็ทนไม่ได้แล้วครับ

ขวาเพชรอินทรีนั้นมีดีที่ลูกเสียบเข่าเลยครับจับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดี
นี่ครับเสียบด้วยเขาซ้ายอีกแล้วครับแล้วตั้งกำแพงคาไว้โดโด้พยายามจะเด้งเข่าสู้
วงในมาเสียบด้วยขวาครับ แยกก่อนครับแยกก่อน
โดเดินชนเพชรอินทรีเสียบซ้าย ทุบด้วยซ้ายแล้วเสียบด้วยซ้ายคืน
นี่ครับพยายามจะจับจังหวะดึงแล้วเสียบครับของพยัคฆ์อินทรี
ทำได้ดีครับโดโดล็อกในพยายามจะเด้งเข่า
กดคอไว้ครับพยัคฆ์อินซี
ดูครับปักหลักรอก่อนครับ ควรจะเบรกด้วยลูกกระแทกแย็บ
ค้ำไว้ซ้ายหน้าเจอขวาหลุดครับ อือหือ
เอาละครับสลับแล้วเสียบด้วยซ้ายโดโดล็อกในกดคอแล้วพยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้าย
ล็อกในพยัคฆ์อินทรีสวนด้วยเข่าซ้ายทันทีเหมือนกัน
เอาละครับกรรมการแยกมากลางเวที โดโดเสียบขวาแทงซ้ายโต้มาอีกแล้วครับ
ยัดไส้มาแล้วครับจอมยัดไส้ครับ มาแล้วครับลูกยัดไส้ของ โดโด้ครับ
ลูกถนัดครับ พยัคฆ์อินทรีก็ไม่ได้หนีนะครับดูครับ
พยายามจะดันไว้สลับเสียบ โดโดดันเข้าเชือกเลยครับ
ยัดด้วยซ้ายครับโดโดบินตี
เสียบยัดไส้มา เอาละครับดุเดือดแล้วครับคู่นี้
โอ้ลูกยัดไส้ของโดโด้นี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ โดโด้ขยับเสียบซ้าย แม่เดี๋ยวครับ
ของใครเอ่ย โอ้ ของโดโดเองครับ
ฟันยางหลุดออกจากปากครับ
อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจ
อาจจะเป็นอุบัติเหตุครับ
ก็มาว่ากันต่อแล้วครับพยายามจะเสียบซ้าย
ขึ้นคอครับลูดลงมาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับ
จังหวะยัดไส้ของโดโด้ครับ
เสียบด้วยซ้ายกวาดล่างแล้วเสยเลยครับแม่ด้วยแข้ง
เติมมาอีกที ขยับไว้แทงซ้ายโดโดวางแข้ง

โอ้โหจังหวะเตะซ้ายของพยัคฆ์อินซีนั้นทำได้ดีครับ
โดโดลัดล่างหมุนเหลี่ยมโอ้แกหมุนไปเรื่อยครับ
โอ้โหเป็นมวยที่รัดเอวได้เหนียวได้แน่นจริงครับ
แยกออกมาครับแยกออกมาชนอีกแล้วครับ
เสียบ นะครับคุณมาผมคืน
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดครับโดโดหมดยกที่สองครับ
พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ
คู่เดือดในคู่ที่สี่ของรายการ
พยัคฆ์อินซีเมืองกล้วยตากครับจากสุโขทัยกับโดโด
แดงเข่าซ้ายลูกหลานชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ห้าสิบหก

สรีระรูปร่างดีกว่านะครับแต่ว่า
จะติดถอยไปนิดครับพยายามจะดักจังหวะสอง
ช่วงปลายยกมีจังหวะยัดไส้และคล้องตีได้หลายต่อหลายครั้งนะครับ
เสียบด้วยซ้ายครับพยักอินซี
เพชรอินทรีนั้นมีดีที่เข่าดักแทงด้วยเข่าซ้ายครับ
แล้วก็มีแข้งซ้ายไม่ได้หนีเยอะนะครับ
แต่ก็ เจอกับโดโดนี่ต้องหนีเลยครับ

แต่พยัคฆ์อินทรีดูครับจังหวะเสียบซ้ายของแก
กดคอลงมาแล้วพยายามจะเสียบ
แล้วตัดล่างเททิ้งไปเลยครับ

ตีด้วยซ้ายครับโดโดเอาละครับมาก็คืนครับ

พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วเสียบด้วยเข่าขวาครับโดโด
เพียซีสลับเสียบเจอเข่าซ้ายของโดโด้ก่อนครับ
ล็อกในเหน็บด้วยเขาซ้ายเลยครับ

เพชรอินทรีขึ้นบนได้ไหมตีด้วยซ้ายได้อยู่ครับ

พยายามจะสวนด้วยเขาซ้าย

ขยับมาสลับแทงขวาครับโดโด
โอ้ได้เฮเลยครับจังหวะเมื่อครู่นี้
จังหวะล็อกในแล้วขย่มเข่าของโดโด้ทำได้ดีครับ

พยายามจะเททิ้งเลยครับ
มาแล้วครับเสียบด้วยเขาซ้ายครับพยัคฆ์อินซี

พยายามจะตีซ้ายสกัดไว้ครับ

ครับเสียบขวามาวางซ้ายโต้คืนแล้วตั้งกำแพง

โอ้โหทำได้ดีครับพยัคฆ์อินทรีดอกนี้ชุดนี้

ลัดล่างหมุนเหลี่ยมและเททิ้งเลยครับ โอ้เอาคืนครับไม่ยอมครับผมไม่ยอมพี่ครับ ตัวนี่ล้มลงไปทับแขนของโดโด้ครับ
มาว่ากันต่อครับพยายามจะดักเสียบซ้ายแต่โดโด้ลัดล่างไว้หมุนเหลี่ยมแล้วตีด้วยเข่าขวาครับ

แทงซ้ายยัดไว้โดโดเข็นไม่ได้ครับ

จังหวะเกี่ยวแล้วก็กวาดทิ้งครับของพยัคฆ์อินซี
เสียบซ้ายแทงไว้วางแข้งซ้ายโต้คื
ครับพยัคฆ์อินทรีกดในโอ้โหเจอยัดไส้ครับ
โดโดนั้นเวลาแกเอาคืนนี่เนื้อเนื้อเน้นเลยครับ
เสียงซีพยายามจะขวางไว้พยายามจะดันไว้ครับโดโด
ขยับเข้ามาพยัคฆ์อินทรีสลับเสียบ

ไม่มีหนีเลยครับพยัคฆ์อินทรีดูครับ
กดแขนไว้โดโดลัดล่างแล้วพยายามจะเด้งด้วยเขาซ้ายเลยครับพยัคฆ์อินทรี
ทุบลำตัวโดโดล็อกเอวหมุน

เอาละครับวินาทีแบบนี้พลาดกันไม่ได้ครับ
วางด้วยแข้งซ้ายประสานแข้งกันครับ
แสนซีขยับสลับเสียบซ้ายโดโด
โอ้นี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วตัดล่างของพยัคฆ์อินทรีทำได้ดีครับ

คู่ที่สี่ของรายการคู่ดุเดือด
เจอกับนักชกจากอุตรดิษฐ์ครับ
ยายามจะตีแลกกันครับซ้ายมาซ้ายคืนโดนแล้วคืนทันทีนะครับ
นี่ครับสายยัดไส้ของทางด้านโดโด ผู้ที่มีดีกรีเป็นถึงแชมเปี้ยนนะครับ
ขยับแล้วดักด้วยขวาครับ แล้วคีบวงใน แต่หาจังหวะตีด้วยซ้าย
แต่นี่ครับพยักอินซีแกเป็นฝ่ายที่โดนแล้วก็ไม่ยอมนะครับต้องสวนต้องคืน
นี่ครับจังหวะหลักเหลี่ยมครับของทั้งคู่ หมุนและทุ่มทิ้งเลยครับโดโด
เอาละครับมาแล้วครับวิธีสำคัญไปฟังคำตัดสินพร้อมกับลุ้นเงินรางวัลกันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
นักชกทั้งคู่ได้ไปคนละ เก้าสิบ องศาได้รางวัลฮีโร่ไปคนละ

เมืองกล้วย

เลยเป็นศึกชกกระชากเข็มขัดแชมป์
พิกัดน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม

สุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลก

พิกัดน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม

บุรีรัมย์พิกัดน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม

จากจังหวัดอำนาจเจริญ
ยุทธพรครับ เพราะฉะนั้นเราไปลุ้นกันเลยวัน
มันแน่นอน Alright, ladies and gentlemen.

Representing อำนาจเจริญ Province.
Years of age training at พ่อทองบุราณ Gym in

Redding and สมศักดิ์ก่อสร้างยิม.

ซึ่งเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ สี่สิบเก้า กิโลกรัมของวัดสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างครับ
จากบุรีรำครับวันนี้เจอกับยุทธพรผู้ท้าชิงครับ
ยุทธพรสุทนทนายความจากอำนาจเจริญครับ
คู่นี้เคยเจอกันมาครับ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็เสมอกันไปอย่างสุดมันครับ
ก่อนที่ทางด้านวัดสินชัยครับจะมาได้เข็มขัดเส้นนี้ครับ
จากการที่ชนะคะแนนเกษมลักษณ์สประสบโชค
ส่วนทางด้านยุทธพรครับ
เปลี่ยนคู่ไปชิงแชมป์ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมแพ้น็อกให้กับยอดดอยแก้วสำลิด
ละครับวันนี้สนุกแน่นอนครับกลับมารีแมตช์กันอีกครั้งโดยมีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพัน
ยุทธพรสุทนทนายความครับนายอนุสักสิริรัตน์ครับ
จากอำเภอชานุมานอำนาจเจริญครับวัย ยี่สิบสาม ปี
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตร
สังกัดค่ายมวยพอทองบุราณครับ

วสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างครับนายวสินบุญสิริ
ไอ้หมัดซากเหล็กจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ปัจจุบันครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับแก่กว่า หนึ่ง ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรครับ
ฟอร์มหลังครับเสมอหนึ่งชนะหนึ่งแพ้หนึ่งล่าสุดแพ้
คะแนนให้กับฉลามขาวนายกเอท่าสาราเอาไว้ครับ

เป็นแชมป์ในรุ่นพิกัด สี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับ
แล้วก็ย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับพรุ่งนี้ครับ
จะประเดิมนัดแรกครับกับการ
เปลี่ยนรูปแบบการชกของ
จาก สาม ยกเป็น ห้า ยกสุดมัน

ได้รับกระแสการตอบรับเป็นอย่างดี

แต่ในวันเสาร์ยังคงเป็นสามยกเช่นเคยครับ
แล้วก็มีการป้องกันแชมป์
แล้วก็กระชากแชมป์เหมือนเดิมนะครับ

กรรมการยอดยิ่งเกษรมาลาครับ

ครั้งที่แล้วนั้นยุทธพรบอกว่า

การเตรียมตัวมีน้อย

อยู่ในรายการแล้วครับ และได้ต่อยในพิกัดที่ตัวเองชอบครับ สไตล์โป้งนับโป้งน็อกซะด้วยครับ
เจ้ายุทธพร ส่วนวัดสินชัยครับ
ฉายาเดิมก็คือเจ้าตุ๊กแก่ผีครับ
บอกถึงความเหนียวแน่นหนึบในวงในแน่นอนครับเอาละครับ

จังหวะถีบของวัดสินชัย

มาแล้วครับจังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองของยุทธพร

วัดสินชัยพยายามจะปักศอกสวน
โอ้โห นี่แหละครับหมัดชุดครับของยุทธพร
เคยชกมวยสากลอาชีพมาแล้วครับพี่อ้นครับ
วันนี้มาด้วยความมั่นใจเลยครับยุทธพร
ก่อนหน้านั้นนี่ไปท้าดวนชวนแรกหมัดกับยอดดอยครับ
ชนิดที่ใครดีใครอยู่ใครโดนก่อนล่วงครับแต่ตัวเองพลาดครับ
โอ้โหโดนยอดดอยกล่อมหลับในยกที่สอง
ขยับเข้ามาเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับยุทธพร

หาจังหวะอยู่ครับทางด้านวัดสินชัย

อ้าว โอ้ลูกแก้ครับของธนายุทธพร

ครับวัดสินชัยพยายามจะหวดล่าง

เป็นมวยที่ออกหมัดชุดได้ดีครับ
ลูกศิษย์ของคุณพรชัยทองบุราณครับ
อดีตฮีโร่โอลิมปิกของประเทศไทย โดยมีทนายสุทนแล้วครับเป็นผู้สนับสนุน
อย่างที่คุณสุภชินเรียนแล้วครับว่าเคยต่อยสากลอาชีพมาก่อนครับ และที่สำคัญยังได้
เฮดโค้ชคนปัจจุบันนี้เคยเป็นระดับเหรียญโอลิมปิกนะครับของประเทศไทยครับ
สมัครเล่นครับเสือกามทีมชาติไทยของเรา
ทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้โหโดนครับวัดสินชัย
พยายามจะรอจังหวะสวนเหมือนกันครับวัดสินชัย
บอลโยกเข้าไปหนึ่งสองแล้วตัดล่าง
ครับวัสินชัยเดินต้อนบ้างเลยครับ

มาอีกแล้วครับศอกขวาของวัดสินชัย

พยายามโยกสร้างจังหวะวางแข้งขวา

เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกนะครับ
ของทางด้านวสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้าง
หลังจากชิงตำแหน่งแชมป์ว่างครับ
กับทางด้าน เกษมลักษณ์สอประสบโชคครับ
วันนี้เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โดยมียุทธพ
ครับผู้ที่เคยเสมอ กันมาในครั้งก่อนครับ โอ้โหมา

ด้านยุทธพรแล้วก็
ก่อนอื่นครับก็ต้องส่งกำลังใจครับ

ค่ายสมศักดิ์ก่อสร้างครับคุณสม

ขอให้หายวันหายคืนเลยครับ

ในอาชีพที่ตัวเองถนัดแล้วก็วงใน

เด้งด้วยเขาซ้ายสู้เลยครับยุทธพร

วงในนั้นวัดสินชัยขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ

เด้งด้วยเขาขวาตั้งแขนพยายาม
จะปักด้วยศอกขวาครับ แยกออกมาครับพุ่งเข้าใส่ใหม่ครับ ยุทธพร
แม่ลืมหมัดจุดขาย
ของตัวเองหรือเปล่าครับเสียบยัดไส้มาเสียบมาอีกที

ชัยโอ้โหดูครับเอาบวกหมัดแรกเลยครับ ต่อยอย่างนี้นี่วัดสินชัยแกชอบเลยครับ

เข้าอย่างนี้ขวางหน้าไว้

จะให้เน้นที่กำปั้นที่ถนัดของยุทธพร

ดูครับเกมนี้ตัวเองถนัดแล้วครับ

ยุทธพรนั้นหนีไม่ออกก็พยายามจะโต้

แยกก่อนครับแยกก่อน

จังหวะหลวมแล้วแกมีหมัดเสริมแล้วก็คอยเสียบครับ

โอ้เล่นงานนวดไปบริเวณลำตัว
เล่นงานเอายุทธพรนั้นออกอาการอ่อนให้เห็นแล้วครับ
ช่วงลำตัวนี้เป็นแหล่งสะสมพลังงานเลยนะครับ ครับ
เดินหน้าถีบซ้ายยัดมา

ไม่ลงครับมาดูครับนัวเนียแบบนี้ครับ
ฟันด้วยศอกซ้ายโอ้

จังหวะขวางหน้าของวัดสินชัยทำได้ดี
เล่นงานเอายุทธพรนั้นต้องกันเชียงหนีเลยวางแข้งซ้าย

วัดสินชัยแกสปีดเข่าดูครับ

ครับขยับมาตบด้วยฮุกซ้าย
วางด้วยแข้งขวาเจอหมัดของธนายุทธพรบ้าง
โอ้โหเอาละครับกดแขนไว้เสียบด้วยเขาซ้าย
ครับตั้งกำแพงคาเอาไว้ครับ แต่หมัดของยุทธพรนี่ยังคลำเป้าเหมาะเหมาะเจาะเจาะไม่ค่อยเจอครับ อือหือ หมดยก พักกันแป๊บเดียวครับ
The Hero Champion Challenge นำท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ
คู่ป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นพิกัด สี่สิบเก้า กิโลกรัมครับ
ของวัดสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างครับ

ยุทธพรสุนทรสุทนทนายความครับ
นี่ครับไล่แขนกดตีขวายุทธพร
แต่ต้องบอกว่าการเปลี่ยนเกมของทางด้านยุทธพร
ครับจากการต่อยหมัดในช่วงยกแรกมาแลกวงใน
ต้องบอกว่าเข้าทางเจ้าวสินชัยเลยครับ
วัดสินชัยนั้นจังหวะเล่นเกมวงในของแกนี่ทำได้ดีครับ

จังหวะขวางนี่แกมีศอกสลับนะครับ

พร นี่ครับดูครับเสียบต่อเสียบนี่ทางด้านวสินชัยหนักหน่วงรุนแรงครับเอาละครับ

ออกมาเร่งเกมเลยครับยุทธพร พยายามจะทิ้งด้วยหมัดฟันด้วยศอกขวา
โอ้ยเอาละครับวัดสินชัยก็โต้ด้วยศอกเหมือนกัน
เอาละครับแลกกันคนละดอกคนละทีโอ้มันจริงๆครับสมศักดิ์ศรีคู่ชิงจ
โอ้ยพยายามจะเตะก้านคอครับด้วยแข้งซ้ายครับแต่เสียหลักล้ม

ต้องตะคุบวงในเลยครับวัดสินชัย
เจอพายุหมัดพายุศอกเข้าไปครับ
นึกหวาล่างอีก

โอ้ต่อยอย่างนี้นี่ได้ใจเลยครับ
ต่อยในเกมของตัวเองครับยุทธพรพยายามจะเน้นที่ศอก
ไม่ประกบเข่าในเลยครับ
วัดสินชัยพยายามจะเล่นวงในเสียบด้วยเข่าขวาเจอเข่าขวาสวน
โอ้ดูครับแทงด้วยซ้ายตีเข้ามา

โอ้ยท่านผู้ชมครับยกนี้เปลี่ยนเกมมาอีกแล้วครับ
ยุทธพรจิ้มด้วยขวาจิ้มด้วยซ้ายมา
โอ้พยายามจะกระแทกหมัดยับซ้ายแล้วเติมด้วยเข่าซ้ายครับวัดสินชัย

คืนทันทีเลยครับยุทธพร
ไปได้อะไรมาครับในช่วงพักยกครับ
โอ้โห พยายามจะเล่นเกม

ยุทธพรเสียบด้วยเขาซ้าย

มาถึงครึ่งยกสุดท้ายครับ
เสียบขวาเสียบซ้าย
เอาละครับวัดสินชัยอืดอาดไม่ได้นะครับ
สินชัยพยายามจะถีบซ้ายไว้ยุทธพร
ขยับเข้ามาเสียบด้วยเขาซ้าย

แยกครับแยก เอาละครับ
พุ่งเข้าชนครับโอ้โหกระทุ้งขวามา

อย่างที่คุณสุภาชินเรียนแล้วครับคู่นี้ถ้าเกิดว่าเสมอกันนี่
พยายามจะต่อยในเกมของตัวเองบ้างเลยครับยุทธพรตั้งกำแพงคาไว้
มาอีกแล้วครับชุดใหญ่ของทางด้านวัฒนชัยเสียบด้วยซ้ายยุทธพรโต้คืน
แลกกันมันจริงๆครับวางแข้งซ้ายยุทธพรเสียบด้วยขวาคืนตั้งกำแพงคาไว้
วัดสินชัยพยายามจะเร่งเกมแล้วครับยุทธพรก็ไม่หนีเสียบซ้ายสู้เจอเข่าขวาถอดออกมากรรมการ
ต้องแยกออกมา
ขวางอุ้ยแข้งขวาครับแทงเข้าไป เสียบเข้ามา ยัดอีกทีครับยุทธพร
โอ้โหแลกกันมันจริงครับยุทธพรเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายยุทธพรเด้งด้วยเข่าขวา

ดุเดือดจริงครับกดในแทงเข้าไป

โอ้โหมันจริงครับสนุกจริงครับ
ระหว่างทางด้านวัดสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างครับ
เจ้าของตำแหน่งแชมป์ในรุ่นพิกัด สี่สิบเก้า กิโลกรัม
กับทางด้านยุทธพรสุทนทนายความครับ
จังหวะปักศอกแรกกันคนละดอกคนละทีเลยครับดูครับ
ไม่มีใครกลัวเกรงใครเลยครับ

แล้วนี่ครับจังหวะตัดล่างของแกทำได้ดีครับ
เสียบต่อเสียบแลกต่อแลกเลยครับ

ดื้อแต่ยกสุดท้ายยุทธพรพยายามจะอาศัยลูกเก่งครับ
กำปั้นเลยครับโอ้แล้วก็มีวงในมาเสริมเติมแลกกับเจ้าวัดสินชัยเจ้าของตำแหน่งแชมป์
เอาละครับวินาทีสำคัญมาแล้วครับแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือถูกย้ายเอวครับ

What a fight, ladies and gentlemen, and now it's time to check out the hero prize. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ Hero for Blue and Red Corner ปุ๋ยโฟร์แมน Both fighter reach.
Price ห้าหมื่น บาท each. Alright, ladies and gentlemen.
หลังจาก๓ราวน์ของแอคชั่น

ยุทธพรสุนทรนายความคว้าเข็มขัดกระชากเข็มขัดจากแชมป์ไปได้ครับ
และวันนี้เราได้แชมเปี้ยนคนใหม่เอาขอเรียนเชิญครับ
คุณเหมือนคิดแสนสุข
นี่แหละครับชมหน้าของแชมเปี้ยนคนใหม่นะครับ
ตอนนี้จากผู้ท้าชิงกลายเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์พิกัดน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม
ยุทธพร สุทนทนายความ

แล้วเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อกับช่วงสุดท้ายของรายการ
และหลังจากนี้เราจะมีไฮไลท์พร้อมผู้บรรยายนะครับ

เอาละครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ

เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีไฮไลท์นะวันนี้

ยุทธพรสุทนทนายความ

ตอนนี้กลายเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์
พิกัดน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัมไปแล้ว

แต่จะเป็นมวยเพียวเลยห้าคู่เต็มๆ

วันนี้หลายหลายรายการเดือดเดือด

เอ้าเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะวันอาทิตย์เรา
จะเปลี่ยนเป็นมวย ห้า ยก และวันเสาร์จะเป็นมวย สาม ยกแบบนี้นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับปุ๋ย
แมนปุ๋ยของคนไทยคุณภาพเต็มแม็กซ์ครับเอาละครับผมเปียสุวนิชสุขวนิช
ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบกันวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่งต่อทีมงานผู้บรรยายเลยครับ สวัสดีครับ Champion.
เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์

ยุทธพรสุทนทนายความจากอำนาจเจริญ

เกิดอะไรขึ้นบ้างครับนี่คือคู่ที่หนึ่งของรายการครับ

นักชกในมุมแดงจากบุรีรัมย์เปิดศึก

ของคมเมื่อกี้นี่ทำได้ดีครับ
แล้วก็นี่ครับพยายามจะเดินลุยแล้ว

ถีบซ้ายเข้าไป เสียไปหนึ่งนับก่อนครับก่อนจะ
มาได้ลูกถีบปิดฉากครับเป็นคมโกลี่มวยไทย

กล้องอยุธยาสเทพรัฐครับจากพระนครศรีอยุธยา
กับยอดนักรักสจต้อยแปดริ้วจากบุรีรัมย์

คู่นี้นี่แลกกันดุเดือดเลยครับ

ซ้ายขวาครับโดยเฉพาะฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรง
ขณะที่กล้องอายุทยานั้นเตะซ้ายต่อยซ้ายฟันศอกซ้ายครับ
แลกกันคู่ขี้สูสีตลอดครับ

แล้วพยายามจะเข้าในเจอศอกของทางด้าน

นั้นยอดนักรักแกเอาคืนครับจังหวะทิ้งด้วยหมัดซ้ายของ
ทยาครับและเติมด้วยแข้งขวาของยอดนักรักครับ ในช่วงยกสุดท้ายครับนี่แหละครับ
ยอดนักรักงัดแข้งขวามาใช้ครับ
และทำได้ดีเตะผ่านตลอดเตะผ่านการ์ดแลกเข้าไปเลยครับอัดบริเวณลำตัวของทางด้านก้องอยุธยาโอ้โห
ดูครับสุดท้ายแล้วเสมอกันไปอย่างสนุกครับโอ้พร้อมกับคว้าเงินราง

โอ้แล้วมาถึงคู่ดูเดือดประจำรายการครับ
พลอยประแสแฟร์แท็กกับราวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนครับ
สี่สิบห้า กิโลกรัมประเภทเล็กพริกขี้หนูครับ
ดูครับโอ้โหออกอาวุธกันไม่หยุดตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
นักชกในมุมน้ำเงินนี้เป็นนักชกจากสปปลาวนะครับ
กับนักชกไทยครับจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
ดูครับปักหลักทุบเข้าใส่กันครับ
เพียงแค่สี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับของคู่นี้
ดูครับศอกขวาทิ้งศอกโต้คืนเข้ามาครับพลอยประแส
โอ้อาวุธนี่ต้องบอกว่าทันกันเลยครับ
ลาวสตาร์นั้นเป็นน้องชายของเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนแล้วครับ

อาวุธนี่ต้องบอกว่าไว้ใจได้เลยครับเด็กคนนี้
จากสปปลาวเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้า
แล้วระวังล่างนี่โดนบนระวังบนนี่มาล่างครับ
แล้วเวลาจังหวะเร่งเกมของแกนี่ทำได้ดีครับ
เฉพาะลูกเตะกั้นเตะเจาะยางครับ

นี่ครับโดนเตะเจาะยางครับมีอาการเลยครับ
ซ้ำเข้ามาสูงก่อนครับปักด้วยศอกอีกทีแล้ว
เติมเข้ามาจังหวะสุดท้ายครับล่วงเลยครับ
โอ้โหจังหวะเสียนับแรกนะครับของทางด้านพลอยประแส
แต่ลุกขึ้นมาด้วยหัวจิตหัวใจของนักชกจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ

แต่เสียอย่างเดียวแค่ไปพลาดเสียนับเท่านั้นเอง
ก็ปักหลักแรกทั้งหมัดทั้งศอกเหมือนเดิมครับ
ลุยเดินหน้าเข้าใส่แต่เจอพายุหมัดของนักชกจากสปปลาวครับ
โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบ
แล้วก็แลกกันอย่างสนุกสุดมันทำให้คู่นี้เนี่ยคว้าเงินรางวัลซุปเปอร์ฮีโร่

ต้องบอกว่าดูเดือดประจำรายการเลยครับ
ประเภทเล็กดีรสโตเผ็ดจริงๆครับคู่นี้
สาวเข้าไปซัดเข้าไปครับ โอ้โหนี่ครับ
ทำให้เสียไปอีกหนึ่งนับครับ
ดูครับแล้วในช่วงปลายยกสุดท้ายครับ
ก็ยังเดินหน้าลุยไม่หยุดอยู่นะครับจนทำทางด้าน
สุดท้ายนักชกจากสปปลาวครับลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนคว้าชัยไปอย่างดุเดือด
และนี่คู่มวยดูเดือดในคู่ที่สี่ของรายการครับโดโดแดงเขาทรายครับ
กับพยัคฆ์อินทรีเมืองกล้วยตาก
อินทรีนั้นประเภทหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีเลยครับ
โดยเฉพาะจังหวะดักเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ
ในขณะที่โดโดนั้นเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหา
ล็อกเอวแล้วทุ่มทิ้งเลยครับ
ซีเมืองกล้วยตากจึงกำชัยกลับบ้านไปได้ครับ
ชกจากสุโขทัยพร้อมเงินรางวัลพิเศษไปอีกคนละ ห้าพัน บาท
และนี่ครับคู่ป้องกันตำแหน่งแชมป์ครับของวสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้าง

กับยุทธพรสุทนทนายความจากอำนาจเจริญคู่ปรับเก่าเคยเสมอกันมา
สุดท้ายแล้วนี่แหละครับชัยชนะ
แล้วก็เข็มขัดแชมป์ถูกเปลี่ยนเอวไปอยู่ที่ยุทธพรครับนักชกจากอำนาจเจริญ
วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วผมปฐมพงศ์วรรณลี

พร้อมทีมงานกลับลาแฟนรายการไปก่อนครับ
ขอได้รับความขอบคุณจากช่องไทยรัฐ สามสิบสอง ครับ

สวัสดีครับ Champion Challenge. The Champion Challenge. The Hero, the Hero Champion Challenge.